ที่เรื่องของแรงงานกันบ้างคุณผู้ชมก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดีออกมาเท่าไหร่นะครับ
มีการชี้แจงโครงการสมัครใจลาออกเนื่องจากว่าตอนนี้ยอดขายลดลงนะครับ
ทำให้ต้องมีการปรับลดกำลังการผลิตก็มีพนักงานเข้าร่วมโครงการนี้ประมาณกว่า แปดร้อย คนครับ
โดยยอมรับว่าเป็นโครงการสมัครใจลาออกสำหรับพนักงานรับเหมาช่วง
เนื่องจากว่าตอนนี้เศรษฐกิจชะลอตัวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ทำให้ต้องปรับลดกำลังการผลิตแล้วก็ปรับลดจำนวนชั่วโมงการทำงานลง
ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปในการเปิดโอกาสให้กับพนักงานได้มีทางเลือก
เนื่องจากว่าได้รับเงินชดเชยครบถ้วนตามกฎหมายแรงงานแล้ว
บริษัทนั้นยังจ่ายเป็นเงินเพิ่มเติมพิเศษให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วยครับ
ก็จะรับพนักงานที่สมัครใจลาออกในโครงการนี้กลับเข้าไปทำงานเป็นอันดับแรก
โดยคงอัตราการจ้างพร้อมกับสวัสดิการแบบเดิมนะครับ
รวมทั้งจะมีการนับอายุงานอย่างต่อเนื่องด้วย
โครงการจากกันด้วยใจนั้นนะครับได้เปิดรับสมัครเข้าโครงการเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
นับตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนั้นมีผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการไปแล้วมากกว่าแปดร้อยคน
นายสุรพงศ์ภัยสิทธิพัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็ยืนยันนะครับว่ามีเพียงบริษัทรถยนต์รายเดียวที่เปิดโครงการนี้เนื่องจากว่า
ได้ว่าจ้างแรงงานที่เป็นจำนวนมากเข้ามาทำงาน
ในช่วงที่ตลาดรถยนต์นั้นเติบโตคึกคัก
แต่ว่าผลของภาวะทางเศรษฐกิจในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัว
เช่นเดียวกันกับเรื่องของการส่งออกทำให้ค่ายรถยนต์รายนี้

เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ขาดทุนไปมากกว่านี้นั่นเองครับ